สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีคุณผู้ชมมาที่ขอนแก่นเนี่ยมีเหตุระทึกเลย
เพราะว่าตำรวจภูธรขอนแก่นเขาไปสะกดรอยกระบะคันหนึ่งที่เชื่อว่าไปส่งยาบ้ามา
แต่มีจังหวะที่โยนยาบ้าเนี่ยทิ้งไปทีนี้ตำรวจกำลังจะขอเข้าตรวจค้นครับ
แสดงตัวแล้วนะปรากฏฝั่งนั้นยิงปืนสวนมาเลยฮะ
โอ้ เปิดเลยรถไฟ

หลังจากขับพุ่งชนตำรวจระหว่างตอนที่ตำรวจเนี่ยแสดงตัวขอตรวจค้น
คนร้ายใช้ปืนยิงเจ้าหน้าที่ตอนที่ขับหลบหนีเนี่ยไปขับชนรถคนอื่นด้วยนะ

ที่เขตเทศบาลนครขอนแก่นครับ
แต่ว่าคนบนรถเนี่ยอาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ส่วนตำรวจอีกชุดหนึ่งไปจับกลุ่มนายนิรุธ
หรือว่าเก๋อายุสี่สิบสามปีที่ซ่อนตัวอยู่ในกระบะดำ
ที่จอดอยู่ในที่จอดรถเอกชนได้ครับ

คดีนี้เนี่ยมีผู้ต้องหาสองรายก็คือ
นายนิรุธซึ่งโดนจับกลุ่มตัวได้ในจุดเกิดเหตุครับ
และ นายวสันต์ศรีสาครับ
ที่อาศัยช่วงชุลมุนหลบหนีไป
ทั้งสองเนี่ยขับกระบะอีซูซูดำ
เอายาบ้าไปส่งให้ลูกค้าที่หมู่บ้านจัดสรร
ที่ถนนศรีหราชเดโชชัยครับ

เป็นจังหวะที่ตำรวจแสดงตัวจะจับกลุ่ม
แต่ตอนนั้นเนี่ยรถติดโอ้ติดขัดหนักเลย

ตำรวจกลัวว่าเดี๋ยวจะเกิดการยิงปะทะ
และเป็นอันตรายต่อคนบริสุทธิ์ครับ
ก็เลยทำการสะกดรอยตามไปก่อน
ผู้ต้องหาเนี่ยขับกระบะมาทำทีจอดไว้ในจุดรับฝากรถเอกชน
หลังจากนั้นเปลี่ยนคันไปขึ้นกระบะสีขาว

แล้วก็ยิงปืนใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องใช้ปืนเนี่ยยิงเข้าที่ยางรถ
ตามยุทธวิธีก่อนจะไล่ล่าติดตามจับกลุ่ม

เข้าตรวจสอบรถคันดำก็ไปเจอนิรุธนี่แหละ

ตำรวจอีกชุดที่ไล่ล่ากระบะขาวไปเนี่ย
ปรากฏว่ากระบะมันไปเสียหลักชนรถผู้คนครับ
แล้วพุ่งชนกำแพงคนร้ายก็หลบหนีเข้าป่าไป
ตรวจสอบพบเอกสารระบุชื่อว่า
นายวสันศรีสานี่แหละผู้ต้องหารายที่สองนี่ฮะคันนี้
จากการสอบสวนผู้ต้องหาก็สารภาพว่า

ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนขยายผลจับกลุ่มผู้ร่วมขบวนการครับ
และช่วงเช้าที่ผ่านมาคุณผู้ชมตำรวจชุดจับกลุ่ม
ไปที่บ้านพักของภรรยานายวสันต์

และตรวจค้นก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายครับ

ให้มามอบตัวซะจะดีกว่าครับ